เหตุต่อไปผมก็ไม่เบาหนักผัวหลอนฤทธิ์กัญชา
ชักมิดดาบฟันเมียดับคือตายเลยครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์รุนแรงครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อช่วงกลางดึกวันอังคารที่ผ่านมาครับ
ในบ้านแขวงวัดพระยาไกรคุณผู้ชมดูสภาพ นะ ค่ะ
เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครตำรวจเข้าตรวจสอบพบศพนางสาว
มินทิรานิธิอมรพิทักษ์หรือว่าคุณพลอยอายุยี่สิบสี่ปี
อยู่ในห้องนอนชั้นสองนะครับสภาพเนี่ยนะฮะมีผ้าคลุมตัวอยู่
ตามร่างกายพบแผลถูกฟันที่ศีรษะใบหน้าลำคอแขนทั้งสองข้าง
โอ้โหโหดมากอะพี่ โอ้โหนี่ฟันไม่ยั้งเลยนะ
นี่ฤทธิ์กัญชาจริง อ่าเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟัง
ใกล้กันนะครับยังพบมีดดาบเปื้อนเลือดตกอยู่
ผู้ก่อเหตุก็นายรุ่งโลศเจริญชัยมาศอายุยี่สิบสี่ปี
สามีนั่นแหละสามีนั่นแหละถูกพ่อของตัวเองนะ
เจ้าตัวยังมึนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องเลยคุณผู้ชม
นี่ตำรวจมาเนี่ยนะฮะพ่อของผู้ต้องหาเนี่ยเล่าบอกว่า
อยู่กันมาตั้งเก้าปีคุณผู้ชมเก้าปีมีลูกคนหนึ่ง
วันเกิดเหตุนะครับพ่อนอนอยู่ชั้นสาม
ได้ยินเสียงในห้องลูกชายเหมือนใครเครื่องของใส่ผนัง

ก็เลยเอกใจก็เดินลงมาหาลูกชายที่ห้องจังหวะนั้น
ลูกชายเปิดประตูออกมาพอดีเลยนะครับ

พ่อเข้าไปเห็นศพลูกสะพ้ายเลือดขึ้นหน้า
พ่อโกรธครับตบหน้าลูกชายพัว

ซึ่งขณะนั้นนะครับลูกก็พยายามจะหนี
เขาก็ล็อกตัวไว้ล็อกตัวไว้แล้วแจ้งตำรวจ

นะครับที่พ่อบอกได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเครื่องใส่ผนังเนี่ย

ลูกชายหันไปบอกพ่อฆ่าเมียแล้วนะนี่ครับ
พอเห็นศพเมียปั๊บเท่านั้นละพ่อฟิลขาดเลย
พ่อเล่าอีกบอกว่าก่อนหน้านี้นะลูกชายกับลูกสะพ้ายเนี่ยไป
ไปอยู่ด้วยกันข้างนอกไม่ได้อยู่บ้านหรอก
แต่มีปัญหากันปัญหาอะไรอะ
คือลูกอะลูกชายเนี่ย
เห็นภรรยาจ้างให้แกรปมาส่งที่ห้อง

คิดว่าแกรปนะคือแบบเป็นชู้มีกิ๊กอะไรอย่างนี้หรอ?
นั่นแหละนั่นแหละจากนั้นลูกชายก็กลับมาอยู่บ้าน

คือจะมาบอกว่าเธอเธอเข้าใจฉันผิด ใช่ใช่
ใช่คาดว่าลูกชายน่าจะหลอนยาด้วย

เพราะตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านเปลี่ยนไปบางครั้งพูดคนเดียว

อาจจะอาจจะมีผสมถ้าจะสูตรนี้
ล่าสุดล่าสุดตำรวจนำตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำ

เจ้าตัวเนี่ยนะครับเล่าบอกว่าคืนเกิดเหตุสูบกัญชา
ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปรู้เพียงว่า

เพราะก็นั่งดูข่าวแล้วจะสวดมนต์อยู่แล้ว

นะครับไม่น่าใจร้อนเลยนะแล้วสวดมนต์เนี่ย

แล้วก็อยากจะกราบเท้าพ่อด้วย

ให้อภัยนะ เออเลิกกันนะเออ พ่ออโหสิกรรมให้หลานลูกนะ ใจเทสารหนูนะ ไม่ใช่ พ่อ มึงไปทำเขาทำไม กูถามมึง พ่อใจเย็นๆพ่อใจเย็นพ่อ ไอ้พลอยมันดีมากเลยรู้ป่ะเนี่ย
พ่อมันดีมากเลย หนูรักพ่อนะ ไม่ใช่

นี่แหละก็เดี๋ยวตำรวจเขาจะตรวจสารเสพติด
เพราะว่าถ้าคือกัญชาเนี่ย
นะ คือผมก็มีเพื่อนที่สูบนี่ถูกกฎหมายแล้วนะถูกกฎหมายแล้ว
เขาสูบได้เนี่ยนะก็ เขาก็ไม่ได้เห็นมีอะไรนะแต่ข่าวแบบนี้มีคำพูด
ที่ว่าจะมีคนมาฆ่าเนี่ยมันจะมีลูกผสม ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ในข่าว อ๋อ
จะมีลูกผสม เดี๋ยวตำรวจเขาจะตรวจปัสสาวะถ้ามีสารเสพติด ครับ
ก็บวกโทษกันเข้าไป หมดเลยดูดิคือ พ่อไม่เอาเลยนะ ครับ เออ แล้ว
พ่อก็รักลูกสะพ้ายด้วยนะ โอ้โหพ่อบอกเขาดี นี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ พิจารณาไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ